อีกคนนึงครับน่าสนใจมากนะฮะก็คือเรื่องของตำรวจเหมือนกัน
แล้วก็เป็นสสเก้าไกลที่ออกมาแฉในประเด็นนี้ครับ
คุณวิโรจน์ลักษณะอดิศร แล้วก็มีคุณวิทย์วิสิตปันสวนปลูกนะฮะ
เป็นสสลำพูนก้าวไกลโอ้โหเรื่องนี้ครับคือ
เขาแถลงข่าวความเดือดร้อนของตำรวจสมาชิกสหกรณ์ตำรวจลำพูนครับ
โดยบอกว่า มีตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยมาร้องเรียนกับทางสสก้าวไกลนะฮะ
เพราะว่ากลัวว่าถ้าไปจัดการเรื่องนี้เองเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวไปเจอตอไงนะครับ
เขาบอกว่าเขากู้หนี้ยืมสินเนี่ยสี่แสนบาทในข่าวเนี่ยนะครับ
บอกว่าพอไปเช็คอีกทีก็จ่ายส่งตลอดเนี่ยส่งงวดเป็นประจำ
ปรากฏว่าอ้าวทำไมหนี้มันงอกเป็นล้านนะ
กลายเป็นว่าเป็นมีชื่อเป็นผู้กู้ก้อนใหม่อะไรอย่างนี้
มีตำรวจทั้งหมดคุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่รายเดียวว่า สี่ร้อยยี่สิบสาม
นายครับ ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ถูกสวมสิทธิ์โอ้โฮ ค่ะ
และปลอมแปลงเอกสารเปลี่ยนยอดเงิน
เห็นเขาบอกว่ากู้สี่แสนไปซื้อรถก็ส่งทุกงวด
หลังจากนั้นไปดูอีกทีโอ้โห เจ็ดแสนแปด มันมันงอกมาจากไหน นะครับ โอ้โฮ ค่ะเออ
ก็แจ้งความเอาไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาครับ
นี่ผ่านมาเก้าเดือนกี่เดือนละเจ็ดเดือนแล้วนะฮะยังไม่มีความคืบหน้า
ขณะที่ทางคุณวิโรจน์เนี่ยบอกว่า
คณะกรรมการสหกรณ์ครับก็เป็นนายตำรวจระดับสูง
ไม่มั่นใจว่าผู้เสียหายนั้นจะได้รับความเป็นธรรมไหม
ก็อยากฝากถึงพบตรคนใหม่ให้เอาจริงเอาจังครับ
แก้ปัญหาเรื่องนี้คิดว่าไม่เกินสองสัปดาห์
น่าจะรู้ ผล ที่สำคัญเนี่ยเชื่อว่า แหมเคสที่ ลำพูนเนี่ย วันนี้นะครับก็ มีความเป็น ไปได้
น่าจะเป็นแค่จุดเล็กจุดหนึ่งในประเทศนะครับ

อาจจะเชื่อมโยงกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วยไหม
คุณวิโรธก็บอกเช่นเดียวกันว่าถ้าตำรวจยังโกง
เพื่อนตำรวจด้วยกันและประชาชนนั้นจะหวังพึ่งอะไรได้นะฮะ
ไปฟังเสียงหน่อยครับ อยู่ดีกู้หนี้สี่แสน ทำไมอยู่ดีหนี้งอกเป็นล้าน ถูกสวมสิทธิ์ บางคน ไม่เคยกู้ ก็กลายมาเป็นผู้กู้
คณะกรรมการสหกรณ์ ก็เป็นนายตำรวจระดับสูง
หลายคนอยู่ในระดับบังคับบัญชา
เขาก็ไม่มั่นใจครับว่าเขาจะได้รับความเป็นธรรมในกรณีนี้หรือเปล่า
เขาต้องตกเป็นหนี้ในหนี้ที่เขาไม่ได้ก่อหรือเปล่า
สมาชิกสากรท่านอื่นต้องมาแบกรับความเสียหาย
มูลค่า สองร้อย กว่าล้านอีกหรือเปล่า
เนี่ยนะครับปกติสภาเขาก็ประชุมกันเนี่ยพุธพฤหัสนะค่ะนะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ดุเดือดเดือดทั้งในห้องประชุมสภา

ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะเพราะว่าถ้าตำรวจโดนโกง
แล้วประชาชนอย่างเรา จะทำยังไงดี นะคะ อืม ครับ
ก็น่าสนใจว่าเดี๋ยวจะมีการดูแลเรื่องนี้ยังไงด้วยนะคะ